คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานที่อาคารรัฐสภามีการประชุมสองวง
วงเล็กกับวงใหญ่นะคะคือจะบอกว่าวงเล็กเนี่ยวุ่น
วงใหญ่เนี่ยวาย เออวายจริงนะ เออตลาดวายจริง
หนึ่งในยติที่อาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุลเนี่ยมีการยื่นในที่ประชุมรัฐสภา
เมื่อวานนี้ก็คือขอให้ที่ประชุมพิจารณา
ตั้งคณะกรรมธิการวิสามันศึกษาผลกระทบ
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการสั่งการต่างๆ ครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานจริงรัฐบาลแพ้โหวตนะคะ
โหวตยัตติมาตรา สี่สิบสี่ สภาป่วนขอนับใหม่ที่สุด
ล่มแล้วก็วายไปวันนี้เดี๋ยวเข้าประชุมกันใหม่
ส่วนที่ประชุมวงเล็กวุ่นวายค่ะ

ป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบสภาพผู้แทนราษฎร
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

คุณปรินาไกลคุบค่ะ

เมื่อวานนี้มีการประท้วงในที่ประชุมนะคะ
บอกว่าท่านประธานท่านจะให้สอสอสอบตกและมีคดี

ถึงเป็นที่ปรึกษาท่านก็จริงแต่นั่งข้างท่านมันไม่ได้

ใกล้ผมมาเลยมา มานั่งใกล้ผมเลยมา ท่านประธานครับผมถามความเหมาะสมนะครับ เราเป็นผู้แทนราษฎร นะครับ นะ

ของคุณคุณ โอ้โหวันนี้ นักข่าวถ่ายหน่อยผมได้นั่งกับใกล้คนสวย อย่าโกรธผมก็แล้วกันนะ ได้ได้ผมไม่ว่าถ้าอยากนั่งก็นั่ง

ก้าไว้ฝั่งนึงแต่ลากเก้าอี้มานั่งอีกฝั่งนึง
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่าข้างประธานเสรีพิสุทธิ์เนี่ยมีสองท่าน
ด้านขวามือของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็คือคุณวัฒนาเมืองสุข
ที่คุณศิราบอกว่าสสสอบตกแล้วเป็นสสที่เป็นอดีตสสที่มีคดีความ
ส่วนอีกคนหนึ่งพลตำรวจตรีวิโรธเป่าอินอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทย
นั่นแหละค่ะสองคนนี้แหละค่ะที่เป็นที่ปรึกษาของประธานท่านเสรีพิสุทธิ์
ที่เขาประท้วงกันเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ประชุมของ
คณะกรรมธิการปปชของสภาพผู้แทนราษฎรเขามีอีกหนึ่งยัตตินะ
เมื่อวานจริงคนที่ยื่นเรื่องน่าจะต้องเป็นคุณศิระถูกไหม
แต่ปรากฏว่าท่านเสรีบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมยื่นเอง
กรณีปลดคุณเสรีพิสุทธิเตมียเวทออกจากการเป็นประธาน
เมื่อวานนี้ท่านเสรียื่นเรื่องเองเลยนะคะ
ที่สุดแล้วที่ประชุมค่ะลงมติไม่เห็นด้วยที่จะปลด
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกจากการเป็นประธานกรรมาธิการนะคะ
มติคือเจ็ดต่อสองเสียงเจ็ดเนี่ยคือไม่เห็นด้วย
เสียงเนี่ยเห็นด้วยสองเสียงท้ายสิใครเอ่ย

เพราะว่าระหว่างนั่งประชุมกันอยู่คุณเอกกูเกิลท่านชวนปลดเสรีพิสุทธิ์
นี่แหละสองเสียงก็คือคุณศิระกับคุณปรินาที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
คุณเอ๋เขาก็มีประเด็นรายวันนะขยันจริง